คุณผู้ชมมาดูเรื่องต่อไปก็พิษรักแรงหึงเหมือนกัน
ฝ่ายชายหึงฝ่ายหญิง
ก็เลยไปดักทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้านะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ

เป็นคลิปวิดีโอขณะที่ผู้ชายกำลังทั้งเตะทั้งต่อยผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงนอนลงกับพื้นเลยล่ะครับ

กระทั่งผู้หญิงมีเลือดไหลออกทั่วบริเวณใบหน้านะ

ทุ่มของคืนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางเท้าด้านข้างของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดยะโสธร
ตรงข้ามกับจุดจอดรถจักรยานยนต์

มีเลือดไหลออกจากปากก็คาดว่ากรามน่าจะหัก
เพราะว่าถูกเตะไปหลายทีนะครับ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวฟ้าอันนี้นามสมมุติ

ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้าง
รอปภห้างก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าซุปเปอร์คับสีชมพูไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
เข้ามาจอดที่ลานจอดรถจักรยานยนต์ของห้าง
แล้วก็เดินไปยืนดักรอฝ่ายหญิงอยู่บริเวณหน้าห้าง

ฝ่ายหญิงเดินออกมาจากห้าง
ฝ่ายชายเข้ามาพูดคุยก่อน

จนกระทั่งฝ่ายชายเดินตาม
และตามไปทำร้ายฝ่ายหญิง
จนนอนฟุบจมกองเลือดแหละครับ
รอปภพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือนะ
แต่ว่าตัวฝ่ายชายหรือผู้ก่อเหตุคมขู่บอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
มีอาวุธปืนนะถ้าใครมาเนี่ยจะยิงให้ตายทั้งหมดเลยเห็นไหมคนที่ทั้งถ่ายคลิป
ผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่สตาร์ทเครื่องอยู่นะก็ไม่มีใครกล้าลงเพราะว่าผู้ก่อเหตุขู่คนอื่นด้วย

ใครมายุ่งยิงตายเลยนะฮะ
ทีนี้รอปภเองเพื่อนพนักงานเอง
ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

พอก่อเหตุเสร็จตัวผู้หญิงสลบไปแล้ว
เลือดอาบหน้าเลยผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านผู้บาดเจ็บนะครับ
และไปพบกับนายพานุวัฒน์

รับกับทีมข่าวว่าเป็นบุคคลในคลิปจริง
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเอง

แล้วก็มีลูกวัย๕ขวบ๑คน

แอบคบหากับชายที่ทำงานที่เดียวกันแล้วครับ

และยังไลน์ไปหากันติดต่อกันอยู่ตลอด
ทั้งที่ฝ่ายชายคนนั้น
ก็มีภรรยาอยู่แล้วด้วยนะครับ
คันสูบ่เศร้า ก็เลิกกูสิเลิกกับสู เลิกกับผู้หญิงเลิกกับแฟนผมเนี่ย แต่มันบ่เลิก อืม ครับ ครับ อืม อืมไผบ่เลือกกันเนี่ย แฟนเจ้าเนี่ยบ่เลือกกับเขา อ๋อ บ่เลือกกับอ๋อหมายถึงว่าถ้าถ้าเขายา แฟน แมนบ่เลิกกับผม บ่หย่า กับผม
เจ้ากับจางคนต่างที่ไปกันพร้อมจะไปกันบ่ แม่น แต่ทีนี้เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของความผิดนะครับก็ต้องรอผู้เสียหายนะครับ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายเองตอนนี้ยังไม่ได้เข้าแจ้งความ
เพราะว่ายังได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับก็ต้องรอรักษาร่างกายก่อน
แล้วก็ทีนี้ตำรวจเห็นคลิปอะไรเหล่านี้แล้วมีหลักฐานอะไรเหล่านี้แล้ว
ก็ต้องรอทางผู้บาดเจ็บเองแหละครับให้ปากคำกับตำรวจ
ตำรวจก็จะเชิญมาด้วยแล้วก็เชิญตัวสามีเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ย
ทำร้ายร่างกายไปสอบปากคำด้วยนะครับ